เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของเทียนพรรษากันหน่อย

คุณผู้ชมพาไปดูความสวยความงามของเทียนพรรษานะครับ
ที่ชาวบ้านคุ้มวัดศรีประดู่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้นะคะเขากำลังมีการพร้อมใจกันเร่งติดเทียนพิมพ์
ต้นเทียนพรรษาประจำคุ้มวัดนะคะ
บอกเลยคุณผู้ชมว่าปีนี้เทียนยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามมากกว่าทุกปีแน่นอน
นี่คือบรรยากาศการแกะเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่
ของวัดศรีประดู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ก็มีชาวบ้านทั้งชายหญิงหนุ่มสาวแล้วก็ผู้สูงอายุ
ก็เร่งกันติดพิมพ์ต้นเทียนพรรษาขนาดใหญ่ของวัดกันอย่างขมะเขม่นเลย
ซึ่งมีความคืบหน้ากว่าร้อยละหกสิบแล้วนะคะคุณผู้ชม

เห็นแบบนี้เริ่มเห็นโครงความสวยงามแล้ว

ทั้งนี้นะคะทางวัดเนี่ยได้มีการกางเต็นท์ไว้สำหรับประชาชนนักศึกษานักเรียนนักท่องเที่ยว
ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการสืบสารประเพณีแห่เทียนด้วยเช่นกัน
เพราะว่าทุกคนก็สามารถช่วยกันแกะลายเทียนติดพิมพ์ได้เหมือนกันนะคะ
นี่ไงมีการตั้งเต็นต์เอาไว้นะ

นายสมคิดสอนอาจอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครูเทียนแล้วก็ศิลปินมรดกอีสาน
สาขาประติมากรรมเทียนพรรษาเขาบอกว่า
เทียนของวัดศรีประดู่เนี่ยนะเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่
จัดทำขึ้นในปีนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสุวรรณสามชาดก
ก็คือเป็นชาติที่สามในสิบชาติสุดท้าย
ก่อนเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าทศชาติชาดกนั่นเอง
ซึ่งเป็นธีมสำหรับการทำเทียนพรรษาประกวดในปีนี้ค่ะ สอนคนให้หูจักว่าการทำความดี การละเว้นความชั่วนี่มันเป็นอย่างสั้นครับอ่ามันจะเป็นผลปรากฏดีครับ
ทุกศาสนาก็คือกันครับ แต่ว่าศาสนาพุทธเฮานะครับ เป็นศาสนาที่เข้าถึงแก่นแท้จริง ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยสร้างขึ้นมา
เพื่ออยากสอนเอาธรรมะของพระเจ้าเฮานี่ครับ
มาให้ประชาชนครับหรือว่าผู้สนใจในพุทธศาสนาได้เข้าใจ

ทีมงานก็ได้สร้างขึ้นกันอย่างวิจิตบรรจงเลยค่ะ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวแล้วก็บรรดาพุทธศาสนิกชนได้รู้จักประวัติ
ก่อนจะมาเป็นพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยได้สร้างคุณงามความดีมาหลายพบหลายชาติเลย
รับรองเลยว่าปีนี้นะคะมีความยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาแน่นอน
นี่แค่เห็นเบื้องหลังการทำนะยังสวยงามขนาดนี้เลย
และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยตาของเราเองว่ามันจะสวยงามขนาดไหน
บอกคุณผู้ชมไว้เลย ประชาสัมพันธ์กันให้ทราบเลยนะครับ
เดี๋ยวทีมงานตลอดข่าวเช้านี้จะยกขบวนยกทัพลงไป
อุบลราชธานีเดี๋ยวจะไปจัดรายการสดที่นั่นกันเลย ตัวจริง
เสียงจริงเลยนะวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคมเดี๋ยวเจอกัน